ขันหมากมาแล้ว

เมื่อกี้เมื่อกี้ร้องเพลง

ขอข้ามพาดิชั่นไปตีปากหน่อยได้ไหม
วันนี้น้องจี๊ดคนสวยแต่งชุดอะไร
คุณจี๊ดวัยหกสิบสี่กับเจ้าบ่าววัยสามสิบ

คุณจี๊ดเจ้าของร้านครัวใบเตยนี่นะคะ

เป็นนุ่มช่างสักลาย
อายุเป็นเพียงตัวเลขทำไมตะลึงตึงๆล่ะคะพี่ เบิร์ต ถูกต้องนะคะ คุณผู้ชมคือเรื่องของความรักเนี่ยมันไม่มีพรมแดนไม่มีเรื่องของตัวเลขไม่มีเรื่องของอะไรเลยหล่อ สวยสมกัน เออ
รักยืนเฉยเขาก็รัก คนจะรักอายุเท่าไหร่เขาก็รักเขารักกันแล้วค่ะคุณผู้ชม

ยินดีนะคะสุดท้ายค่ะตัดสินใจจับมือสู่ประตูวิวานะคะ
ตาร้อนเผาเผาเผากันเลยนะคะนี่ค่ะเอาแนะนำอย่างเป็นทางการนะคะ
วันนี้ขออนุญาตเป็นพิธีกรงานแต่งระหว่างคู่บ่าวสาวนะคะ ฝั่งเจ้าสาวเรามาทำความรู้จักกันหน่อยนะคะ
เป็นเจ้าของร้านอาหารครัวใบเตยที่อำเภอตะกัวป่าของจังหวัดพังงา
ควงเจ้าบ่าวชื่อว่าคุณแม็กซ์นะคะฝ่ายเจ้าบ่าวชื่อว่าคุณแม็กซ์
หรือคุณธีรพงศ์จันประดิษฐ์อายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นนุ่มช่างสักลาย
นี่ค่ะเข้าสู่ประตูวิวาแบบนี้สักขีพยานตึมเลย

โอ้โห เป๊ะ อายุหกสิบสี่แล้วอะ ผิวหน้าดีมาก
ผิวดี ละเอียดนะ ผิวดีมากเนียนมากเลยนะคะเออรสรินอายเลยอะนะคะ
คู่บ่าวสาวค่ะบอกว่าเอออยากรู้ไหมถึง ตอนนี้เป็นช่วงของการสัมภาษณ์บ่าวสาวนะคะ
สัมภาษณ์บ่าวสาวพบรักกันที่ไหน
ฝ่ายชายบอกว่าพบรักกันที่ร้านอาหารของฝ่ายหญิง
ตอนนั้นคุณแม็กซ์มาช่วยดูแลซ่อมแอร์ให้ที่ร้าน
จากนั้นก็มีการพูดคุยกันก็เกิดความประทับใจในตัวพี่จี๊ด
พี่จี๊ดเองก็โสดมานานแล้วคือทันโทษนะคะ
พี่จี๊ดเนี่ยเป็นม่ายหย่ากับสามีแล้วแล้วก็มีลูกด้วยนะคะ
ก็เลยเอาล่ะหลังจากนั้นก็เลยลองคบกันดูนะคะ
ศึกษาดูใจกันได้สักพักหนึ่ง
กุมภาเนี่ยกุมภาเนี่ยครบรอบหนึ่งปีที่ศึกษาดูใจกัน
ก็เลยตัดสินใจเอาล่ะดูใจกันมาหนึ่งปีพอควรแล้ว
จูงมือกันสู่ประตูวิวาจัดงานแต่งงานขึ้นวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ก็คือเมื่อวานใช่ไหมคะครับใช่
เจอกันครั้งแรกก็คิดว่าเป็นเพื่อนรุ่นน้องอะไรพวกนี้
แล้วเราก็คุยกันแล้วก็ถูกคอกัน

เขาก็ไปเราก็ไปนั่งคุยนั่งกินกัน
ครับ เป็นความรู้สึกที่ดีเขาเป็นเด็กดี
ครับโอ้โห ใช่เลยใช่ไหมครับ ใช่ ใช่

ก็เหมือนที่ เจ้าสาวบอกครับ ความรู้สึกเดียวกันครับ
ใครสักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน

ใครคือคนนั้น โอ้ยจะอินอะไรกันไปไหนสองคนเนี้ยโอ้โหอิน

ในงานแต่งคุณผู้ชมยังได้รับเกียรติจากคุณหมอคนดังของเมืองตะกัวป่าด้วยนะคะ

ท่านเป็นอดีตรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลตะกัวป่า
นี่ค่ะท่านขึ้นมาอวยพรคู่บ่าวสาวนะคะ

อท่าทางก็นะคะไม่ธรรมดาเหมือนกัน
เรียกรอยยิ้มจากแขกเหลือในงานด้วยนะคะ
คือท่านขึ้นมาอวยพรแล้วก็ให้แง่คิดในเรื่องของการครองเรือน

นี่คืออดีตรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลตะกัวป่านะคะ
แหมฝีไม้ลายมือนะคะไม่ธรรมดาเหมือนกัน

อยากอยากดูบรรยากาศจังเลยได้ไหมอะ
แย่งซีนเจ้าบ่าวเจ้าสาวหมดเลย
อ นี่คุณหมอคนดังของตะกัวป่านะฮะ
เอาล่ะอย่างที่บอกไปนะคะอายุเป็นเพียงตัวเลข

ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร